คุณผู้ชมมาดูฤทธิ์ของยาเสพติดที่ทำให้คนบ้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เป็นกรณีที่วัยรุ่นสามคนปีนเข้าไปในบ้านเพื่อน

นเข้าไปในบ้านแล้วก็เสพยากันค่ะ

อาการเริ่มออกพยายามที่จะไปลวนลามแฟนของเพื่อน

ปรากฏว่าอีกคนโทรตามเจ้าของบ้านเนี่ยโทรตามให้เพื่อนเอามีดมา
กระหน่ำแทงเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิต
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชและมูลนิธิใต้เต็กตึงค่ะ
ก็เข้าตรวจสอบเหตุแทงกันตายภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในที่เกิดเหตุนี่เลยคุณผู้ชมเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียว
พอตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิไปถึง
ก็พบศพนายนัทพงศุกร์สวรรณหรือว่าโดนัทอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นอนอยู่บนโซฟากลางห้องโถงชั้นล่างของบ้าน
สภาพศพบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีดเข้าบริเวณหน้าอกสองแผล
กลางหลังสามแผลไหล่ขวาอีกหนึ่งแผลแล้วก็มีแผลฉีกขาดบริเวณต้นแขนซ้ายด้วย
ไปอีกนิดนึงพบปลอกมีดปลายแหลมตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งจากการตรวจค้นในกระเป๋ากางเกงของผู้ตายพบยาบ้าด้วยนะ
นี่ไงเสพแล้วมันบ้าไงคุณ

ของเพื่อนก็จะไปเอาไง
พบยาบ้าจำนวน สิบเอ็ด เมตรพร้อมอุปกรณ์การเสพอีกหนึ่งชุดค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีวัยรุ่นถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองคน
คนที่ว่าคนแรกคือนายสุรศักดิ์วิไลยะอายุสิบเก้าปี
คนที่สองคือนายอนุพลประกายวัน
นายสุรศักดิ์ถูกมีดปักติดอยู่กลางแผ่นหลัง
มีบาดแผลถูกแทงบริเวณข้อศอกขวาแล้วก็ลำคอ
ส่วนนายอนุพลถูกแทงเข้ากลางแผ่นหลังหกแผลด้วยกัน
ถูกแทงเข้าชายโครงด้านซ้ายสองแผลนิ้วมือขวาอีกหนึ่งแผล
กู้ภัยก็เลยพยายามที่จะเอาตัวสองนายเนี่ยนะคะ
นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
สอบถามนายยศพลเที่ยงพึงธรรมอายุสิบเก้าปี
เป็นนักเรียนชั้นปวชปีที่สองวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นคนก่อเหตุด้วย
บอกแบบนี้บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคุณพ่อซื้อไว้ให้อยู่
ให้อยู่อาศัยในช่วงที่ตัวเองมาเรียนหนังสือ
ก่อนเกิดเหตุกำลังอยู่ในบ้านกับแฟนสาวอายุสิบแปดปี
ซึ่งแฟนสาวก็เรียนปวชชั้นปีที่สาม
แต่จู่ปรากฏว่านายนัทธพงศ์
ซึ่งเป็นผู้ตายกับเพื่อนอีกสองคน
ที่ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เคยรู้จักกันมาก่อนได้ปีนรั้วบ้านเข้ามา

ปีนเข้ามานั่งในห้องโถงของบ้าน
พร้อมกับมั่วสุมเสพยาเสพติด
พอยาเสพติดมันออกฤทธิ์มันบ้าเท่านั้นแหละค่ะ

เจ้าตัวบอกว่าก็คือคุณยศพลบอกว่า
แม้ว่าจะพยายามห้ามปลามแล้วก็ไล่ออกจากบ้าน
แต่ทั้งสามคนไม่ฟังเลยนะ
คุณยศพลก็เลยโทรศัพท์เรียกเพื่อนอีกคน

มาช่วยเอาอาวุธมีดแทงจนกระทั่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ

เพราะว่าเขาอยู่บ้านคนเดียวไงสู้ไม่ได้

อันนั้นมาสามคนแล้วแถมเมายาบ้าด้วย

แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติทั้งสามนายที่
ทั้งเป็นคนตายแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไปตรวจสอบประวัติพบว่าผู้เสียชีวิต
เคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดมาแล้วเมื่อปี สองพันห้า
คาดว่าก่อนเกิดเหตุอาจจะมีการมั่วสุมเสพยาเสพติด
หลังจากที่มีอาการมึนเมาผู้ตายกับเพื่อน
อาจจะไปลวนลามแฟนสาวของผู้ก่อเหตุ
ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาดกันขึ้น
ซึ่งจากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุแล้วก็แฟนสาวอย่างละเอียด
รวมถึงมีการติดตามผู้ที่ร่วมก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องมีการติดตามตัว
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ